กับการทำพิธีบวงสวงประจำปีศาลหอเจ้าแม่สองนางที่
ครับไปที่นี่ค่ะเขาตั้งอยู่ที่บริเวณบ้านป่าเป้าตำบล
ถ่ายบรรยากาศว่ากันว่าคึกคักเป็นพิเศษนะคุณผู้ชมเพราะชาวบ้านและสาธุชนจำนวนมากเนี่ย
เขามาร่วมพิธีกรรมบวงสวงศาลหอเจ้าแม่สองนางจัดแบบนี้ทุกๆปีค่ะซึ่งศาลหอเจ้าแม่สองนางเนี่ย
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขานับถือนะคะและภายในงานนี้ค่ะ
ก็ต้องมีการจัดเตรียมเครื่องเส้นไหว้เครื่องบวงสวงอย่างชุดใหญ่จัดเต็มกันเลย
มีผลไม้นานาชนิดหัวหมูไก่ต้มบายสีและงานนี้ค่ะ
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ระดับสูงมาร่วมงานมีอาจารย์ชื่อดังมาเข้าร่วมพิธี
มีชาวบ้านสาธุชนผู้ที่เลื่อมสายศรัทธามาร่วมงานกันด้วยนะคะ
อะทำพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลกันไปแล้วมาดูมาดูช่วงเวลาที่เป็นไฮไลท์ดีกว่า
ไฮไลท์เนี่ยต่างจากทุกครั้งต่างจากทุกปี คือการจุดบ้างไฟค่ะ ยังไง
บ้างไฟนี่จะต้องมีค่ะเป็นการจุดบ้างไฟขอฝนจำนวนสามลูก
ลูกนะ แล้วถือว่าเป็นการจุดถวายให้กับเจ้าแม่ด้วย
ไปแล้วไปแล้วอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวฟิวเดียวก่อน
มันรีบไปไหนแต่จะบอกอย่างนี้ค่ะว่านอกจากการจุดบ้างไฟเอาเลิกเอาใช้แล้ว
ดังขนาดนั้น ดังยังไง บางทีบางทีจุดเสร็จแล้วเรา
เห็นอะไรก็หวังกันไปอย่างนั้น
แต่ก็ถือว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมที่เป็นสิริมงคล
ที่ใครได้ไปร่วมงานแล้วก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ